ได้เวลาตรวจสอบเรื่องราวในโลกโซเชียลแล้วนะฮะ
มีเรื่องราวให้ตรวจสอบกันเยอะเลย
ทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
คือเช้ามาเมื่อสักครู่ที่เราอ่านมา
ก็มีข่าวไม่ค่อยดีซะเยอะ
ฟังแล้วอาจจะดูโอ้เช้านี้น่าหดหูจัง

ของคนที่มีน้ำใจบนท้องถนน

ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วรถล้มอยู่กลางถนน

ว่ามีน้ำใจดีจังเลยที่ไปช่วยเหลือกันแบบนี้เนี่ย

สองเด็กนักเรียนชายที่ขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนน
ด้วยความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม
คือขี่มาเร็วแล้วก็เสียหลักล้ม

คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาเนี่ยเขาเห็นแบบนั้นเขาก็ลงมาช่วย
คนที่ขับรถที่เป็นเจ้าของภาพจากกล้องหน้ารถ

เขาเห็นแบบนี้เขาก็รีบลงไปช่วยเหมือนกันค่ะ
คนรอบข้างแถวนั้นรีบลงไปช่วยเหมือนกัน

คือเด็กนักเรียนใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยน่ะ

จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวานที่ผ่านมา

แล้วก็แน่นอนมีคอมเมนต์ชมเชย

กรณีที่ผู้หญิงคนนี้ขี่รถมา
เกิดอุบัติเหตุกระเป๋าสตางค์กระเด็นมาทางขวา
วินมอเตอร์ไซค์ที่ซ้อนสามมาคันนี้
เห็นหยุดดูไม่ลงไปช่วย
แต่เก็บกระเป๋าสตางค์ผู้หญิงคนนี้แล้วก็ไปเลยเนี่ย

เพราะว่าล่าสุดสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี

คนที่ใส่เสื้อวินที่หยิบกระเป๋าสตางค์ผู้หญิงที่เกิดอุบัติเหตุไป

นายสนิทอินผาอายุห้าสิบสองปี

ส่วนผู้หญิงที่เกิดอุบัติเหตุก็คือนางสาวอุไรวันบัวผัน
เป็นผู้ช่วยพยาบาลโรงพยาบาลมหาชัยด้วยคุณ

ตำรวจก็สามารถติดตามตัวนายสนิทมาดำเนินคดีแล้ว

ผมไม่รู้ว่าเป็นกระเป๋าเงินของผู้เสียหาย
และผู้โดยสารชาวพม่าเป็นคนหยิบกระเป๋าเงินให้
ก็คือสองคนที่ซ้อนท้ายมานั่นเป็นคนหยิบให้
ภายในมีแค่เอกสารและเงินสดแค่สองร้อยบาทเท่านั้นเอง
ก็คืนให้ผู้ประสบอุบัติเหตุไปแล้ว
แต่ตำรวจเขาก็ดำเนินคดีนะคะ
ดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ค่ะ
ส่วนคนซ้อนท้ายสองคนที่เป็นคนพม่าตอนนี้
ก็อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีด้วยเช่นเดียวกัน